คุณผู้ชมคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ
สำหรับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
มาถึงวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้ฟังนโยบาย
ได้เห็นวิสัยทัศน์ของผู้ลงสมัครในแต่ละท่านแล้วนะคะ
แต่ถ้ายังลังเลยังตัดสินใจไม่ได้ก็มาดูต่อกันอีกหน่อยค่ะ
คือวันนี้ทีมข่าวของเราไปถามผู้ลงสมัครนะคะ
ถามเลยว่าถ้าคุณได้เป็นผู้ว่ากอทมสามเดือนแรกหรือว่าหนึ่งร้อยวันแรกเนี่ย
คนกรุงเทพจะเห็นผลงานอะไรจากคุณบ้าง
ไปถามมาแบบนี้เลยเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
คุณวิโรธลักษณะอดีศรผู้สมัครหมายเลขหนึ่งค่ะ
บอกว่าถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมวันแรกเลยนะ
จะไปขอสัญญาต่ออายุรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาดู

ติดตั้งซ่อมเครื่องสูบน้ำที่มันชำรุดให้พร้อมใช้งาน
สำรองยาและวัคซีนให้พอ
วางระบบสาธารณสุขให้พร้อมรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เลย

ผู้สมัครหมายเลขสิบเอ็ดบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ

เพราะว่าเลือกตั้งเสร็จหน้าฝนพอดี

ไม่ต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มด้วย

พร่องน้ำในคลองรอฝนที่จะมา

ถ้าเกิดไม่มีปัญญาจ่ายหนี้ สามหมื่น ล้าน

อายุสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียวให้ได้นะครับ
จะได้เป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหารถไฟฟ้าแพง

ถ้าซ่อมทันต้องรีบซ่อมนะครับ

แล้วก็เครื่องสูบน้ำแบบเคลื่อนที่นะครับ

เพราะว่านี่คือบททดสอบแรกของผู้ว่ากทมเลย

อาทิตย์หน้าวันพุธพฤหัสศุกร์ฝนจะตกหนัก

เท่ากับว่าเรามีแก้มลิงที่เรามีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ

สถานที่สูบน้ำบางทีแบบ สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

เพราะคุณใช้งบประมาณในการลอกคลองปีหนึ่งเป็นร้อยล้าน

คนจะเห็นเลยว่ามึงไม่ได้ลอกจริงไง

กับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครหมายเลขหก

ท่านตอบยังไงรู้ไหมพี่อุ๋ย ร้อยวันมันเป็นไปไม่ได้ ว่ายังไงฮะ

ร้อยวันที่จะให้เห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างมันทำไม่ได้

แต่ถ้าจะแก้ไขแค่เรื่องเดียวมันก็คงพอจะทำได้บ้างนะคะ
แต่ถ้าทุกเรื่องเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ ทุกเรื่องมันไม่ได้ค่ะ

ผลทันตาภายในร้อยวันมันคงไม่ได้
ถ้าเกิดจะบอกว่าทำได้มันเป็นแค่วาธกรรม

ทางเท้าทำให้เสร็จทางบนถนนในกรุงเทพ

คลองเนี่ยทำให้ร้อยคลองเดียวผมทำเสร็จ
คลองพันหกร้อยแปดสิบสองครับผมให้ใครก็ทำไม่ได้

บอกให้เสร็จภายในร้อยวันมันไม่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ

มันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ทุกเรื่องเนี่ยยาก

ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ลองนำไปประกอบการตัดสินใจ
แต่เดี๋ยววันอื่นเราก็จะไปถามผู้ลงสมัครท่านอื่น

คุณผู้ชมจะได้รับฟังข้อมูลกันอย่างทั่วถึง
เราก็จะมีการดีเบตการพูดคุยกับผู้ว่าอ่า

เดี๋ยวมีผู้ว่ามหานครสตรีทอล์กไปคุยกับผู้สมัครต่างอีก
รอติดตามกันแล้วกัน ใช่เดือนนี้ก่อนที่จะเลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคม
อยากจะให้ข้อมูลคุณผู้ชมให้มากที่สุดนะคะ